หนึ่งนาทีมีเฮวันนี้นะครับย้อนไปดูจุดโทษปัญหาที่ทำให้สาวเวียดนามต้องน้ำตาตกนะครับ
ดวลจุดโทษแพ้ทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนเมื่อวานนี้ครับ
หนึ่งนาทีมีเฮ สนับสนุนโดย ยาดมตราโป๊ยเซียน

แล้วมันยังพุ่งดีต่อไป

แต่เราต้องยิ่งแน่ตู้